มีชายคนหนึ่งเขาขี่รถจักรยานยนต์มา

บอกตำรวจว่าเนี่ยเขาเมาแล้วขับมาชนผม

ไม่ตรวจวัดแอลกอฮอลแล้วปล่อยเข้าไปเลยครับ
แล้วคนขับเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้

ยืนอยู่ใกล้กับรถเบนท์คันนี้
รถเบนท์เนี่ยมีคนขับเป็นชายวัยกลางคน
แล้วผู้ชายที่ถ่ายคลิปก็พูดถึงพฤติกรรมของคนขับรถเบ้นรายนี้เนี่ย

แล้วก็ไม่ยอมให้ตรวจวัดแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ
ผู้โพสต์บอกว่าถูกรถคันนี้นะชนขณะกำลังจอดติดไฟแดงอยู่ แล้วบริเวณล้อหลังของเบนซ์เนี่ยก็มีรอยเฉี่ยวชนชัดเจนเขาก็ชี้ให้เห็นเนี่ยเป็นรอยอย่างนี้อย่างนี้นะครับ
ทางด้านของกู้ภัยก็ไปช่วยกันไล่สกัดรถเบ้นคันนี้
ตั้งแต่แยกวังหินไปจนถึงทางด่วนบริเวณรัชดานะครับ

แต่ไม่ดำเนินการอะไรเลย

ไม่มีการเอาตัวคนขับรถเบ้นไปตรวจวัดแอลกอฮอลเลยครับ
หลังจากชายวัยกลางคนโทรศัพท์ไปหาใครบางคน

มีการโทรศัพท์ไปหาปลายสายเนี่ยใครสักคน
แล้วยื่นมือถืออันนั้นให้ตำรวจคนที่มาคุย
แล้วเหตุการณ์มันก็คือก็กลายเป็นก็ปล่อยไปแบบนี้นะครับ
ผู้โพสต์ระบุว่าต้องการให้เป็นอุทาหรณ์กับสังคมว่า
กฎหมายทำอะไรไม่ได้ทั้งที่ก็รู้ว่าเนี่ยเขาเมา แล้วก็ชน
ถ้าเป็นคนธรรมดาคงโดนเป่าไปแล้วคงโดนยึดใบขับขี่
โดนเอาเข้าห้องขังไปแล้วข้อหาเมาแล้วขับ
แต่เนี่ยเขาพูดว่าน่าจะเป็นคนมีเส้นมีสายทำแบบนี้ได้
และเป็นเรื่องแย่จริงที่ต้องมาโดนแบบนี้

ถูกคือตำรวจมาแล้วแต่ให้คุยกับอีกคนนึงที่ปลายสายแล้วก็ปล่อยไป
ตำรวจได้ยินแล้วนะคะท้องที่ไหนมีการเรียกตรวจสอบกันหน่อยแล้วกันเนาะว่า